เพิ่มความฮาความขำก๊ากัน

เป็นความมันของการพากเรือกันแบบสด
สดโอ้โหแค่ภาคเรืออย่างเดียวมันก็สนุกแล้วนะ

เป็นทวีคูณด้วยการภาค

ในแบบอีกแบบหนึ่งยังไม่บอก

มาแล้วนี่แหละครับลีลาการภาคของผมเอง

เจ้าแม่ใบตองพายมา

เขามีนักภาคอยู่ในงานนี้ด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของการแข่งขัน

นวัดวิถีของตำบลวังน้ำเย็น
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ
ที่เห็นคนนี้คือทีมงานภาคนะครับ

แล้วก็สีสันภายในงานนี่ก็ถือว่า

การพากของคุณพี่คนนี้เนี่ย
เขาพากด้วยจังหวะลิเก

ยังไงอะ วันนี้มาพากแล้วก็ร้องลิเกไปด้วยคงไม่ใช่แบบนี้นะ

ไปฟังของพี่เขาว่าจะพากเรือแล้วก็ร้องลิเกไปด้วย

สิบนิ้ว คำนับกราบแม่จ๋า ข้า วังน้ำเย็น ที่มา ขอ กราบบัญชา มากลาย
ลีลาของพี่เขานะก็ดีนะแต่ถ้าเจอของคนคนนี้ผมบอกเลยว่าชิดซ้ายตกคลองไปเลย
อยากดูใช่ไหมมาดูลีลาของน้องใบตองกันหน่อยเดี๋ยวผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปด้วย
แล้วให้น้องใบตองเขาร่ายรำแล้วก็ร้องลิเกภาคเรือไปด้วย

เออเอาเอา ร้องยังไงนะ เอารำเหมือนกันได้ไหม
คุณผู้ชมก็รออยู่เร็ว

นิ้วประนม ก้มลงกราบ

จะกินลาบกินเลือดหรือยังไง

สิบนิ้วประนมก้มลงกราบ
อยากจะขอขอบคุณเจ้าภาพ
ที่เขาจ้างมาในวันนี้
และอยากจะบอกคุณตรงนี้

เตรงเตรงเตรง
เตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรง

ว่าพวกเราทำแบบนี้เพื่ออะไรนะฮะ

เดี๋ยวเราจะใส่เสียงเพลงลงไปเพื่อเพิ่มความสนุก

อ๋อดิฉันรู้แล้ว

เขาพายตามจังหวะของลิเก

รงเตรงเตรงเตรง